สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
วันนี้วันสุดท้ายที่เจอท่านผู้ชม ของปีนี้ ของปีนี้

กลับเสาร์อาทิตย์ กลับเสาร์อาทิตย์ จังหวัดอะไรวันนี้

เขาบอกว่าเนี่ยช่วงที่เธอจะไปเนี่ยสนามบินต้องรองรับผู้โดยสารกว่าสามล้านคน

ตอนนี้ติดมากแม่หนูบอกว่าตอนนี้ไปขายของที่ตลาดใช่ไหมคะ

เห็ดพวกอะไรอย่างนี้คนก็จะแวะซื้อกันเข้าบ้าน

ไม่ใช่คนขึ้นไปเหนือเยอะเพราะอยากไปสัมผัสอากาศเย็น
คนไปอีสานเยอะเราจะเห็นว่าถนนมิตรภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย สองรถติด
วันมาเต็มแล้วที่รถไม่ขยับกันเลยนะฮะ

ถ้างั้นก็จะเตือนเอามาเตือนกันซะหน่อยนะฮะว่า
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยนายวิรศักดิ์โคสุวรัตน์เนี่ย

ก็มาแถลงผลสรุปการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทาง

วันแรกนะคะวันนี้ยี่สิบเจ็ดเนี่ยของของ
วันแรกเนี่ยนะคะคือเขาจะมีเจ็ดวันอันตราย
แต่เขาจะพยายามไม่ให้ใช้คำว่าอันตราย

แล้วก็รู้ไว้ในใจว่ามันเป็นเจ็ดวันที่ต้องระวังแล้วกันนะคะ
เฝ้าระวังอันตรายปีใหม่ปีหกสองนะคะ
ว่าเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว สี่ร้อยยี่สิบ ครั้ง
จังหวัดที่เกิดสูงสุดคือเชียงใหม่และราชบุรี สิบเก้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะวันแรกนะคะของของเจ็ดวันนี้นะคะคือ สี่สิบสอง ราย
และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่ขอนแก่นและลพบุรีเสียไปสี่ราย

จังหวัดที่บาดเจ็บสูงสุดคือเชียงใหม่ ยี่สิบ คน

สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือ
ดื่มแล้วขับร้อยละสามสิบเจ็ดขับรถเร็วร้อยละยี่สิบเอ็ด
เป็นยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดแน่นอนเจ้าเก่าเจ้าเดิม

ส่วนใหญ่เกิดบนถนนกรมทางหลวงเนี่ยนะคะ
ร้อยละสามสิบเก้าที่อบตสามสิบเอ็ดก็เยอะอยู่นะฮะทางรอง

โพล้เพล้โพล้เพล้ มืดมืดสิบหก นาฬิกาถึง ยี่สิบใช่ เพียง ช่วง ง่วง ๆ
ลียมาด้วยเนี่ยนะฮะโพเพลอากาศมึนๆคึมๆอย่างเงี้ยนะฮะ
คือตรงเนี้ยไปทั้งหมดเอ่อ
ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดในช่วงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป
อุ้ย โอ้ โอ้ยทำไมสูงอะ
พวกนี้นะคะเสียชีวิตไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
อย่างไรก็ตามมีการตั้งจุดตรวจ
จุดผู้ถูกดำเนินคดีโดนไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ราย
มีความผิดสูงสุดที่โดนปรับไปก็คือไม่สวมหมวกนิรภัย
ไม่มีใบขับขี่และไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเรียงเป็นลำดับตามนี้
แล้วก็วันนี้นะคะประชาชนส่วนใหญ่เดินทางกลับภูมิลำเนา
เขาก็เลยกำชับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องใช้กฎหมายจราจร
เคร่งครัดทั้งสายหลักสายรองนะฮะ
วดขันปัจจัยที่เกิดอุบัติเหตุก็คือดื่มแล้วขับ
ตอนนี้คือไม่ต้องเมาแล้วขับเมาแล้วไม่ขับนะ
ดื่มก็ไม่ได้แก้วสองแก้วให้หยุดเลยนะฮะ

แล้วก็เพิ่มความถี่ในการเรียกตรวจรถโดยสารสาธารณะ
เช็คเลยให้เป่าให้เป่าให้หมดเลย
ควบคุมการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในผู้ขับขี่ทุกราย
ในกรณีเกิดอุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
อันนี้ส่วนตัวขอเตือนนะคะว่าด่านเยอะมากในกรุงเทพ
ตอนนี้ เขาจะย้ายไปเรื่อย
อย่าคิดว่าตรงที่ไม่มี

มีค่ะมีเพิ่มขึ้นและย้ายที่ไปเรื่อย
หรือบางทีไอ้ที่ที่ไม่มีก็น่าจะมีเหมือนกัน
ซึ่งปีนี้เมื่อก่อนเราก็จะบอกว่าเออเวลาเมา
เราก็จะหาวิธีว่าเวลาเป่ายังไงไม่ให้โดน

ไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องหาวิธีเยอะ

ถ้าสมมุติหนักปุ๊บแล้วไม่ได้คุณไม่ได้มีสิทธิ์เลือก
ว่าจะต้องไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลสาธารณสุข

หมอไงถ้าปิดประตูเลยฉันไม่ลงหรอก

คุณต้องโดนคุณต้องเขามีสิทธิ์จะจับตรวจ
ไม่ใช่แบบว่าเขาไม่มีสิทธิ์นะเขามีใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไม่มีแบบว่าอรุมอร่วยแล้วนะฮะ

แล้วก็บอกตำรวจ ว่า แล้วก็ ยิ้มสวยๆก็คือพร้อมเลยคุณแม่

สมน้ำหน้ามัน คว้ามาเป่าก่อนแสดงความบริสุทธิ์ใจ อันนั้นยิ่งหนักเลย
วันนี้เขาบอกเขาตรวจตรวจด้วยการตรวจเลือด
อาจจะต้องกินนม เปรี้ยว กิน โยเกิร์ต กินน้ำ ก่อน เออ อ๋อมี เทคนิค

จะต้องยัดโยเกิร์ตจะต้อง ยัดยา คูหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็บอกไม่จริงนะ

ยก ไม่ได้นมเปรี้ยวไม่รอด ไม่น่า
หรือบางที หรือบางทีเห็นไหมใน อันตรายจริง ไปเปล่าๆเพราะกินมาเมาแล้วกิน ช่วงนี้ต้องให้ความร่วมมือคุณแม่เพราะว่าอันตราย
อันตรายกับตัวเองแล้วทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บเสียหาย
เห็นไหมล่ะในเฟซบุ๊คเวลาขายของกันเขาจะเขียนว่าไงสามารถผ่านด่านได้ สบายเออใช่
ลดปริมาณ แอลกอฮอล์ เป่าเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ยานู่น นี่

บุ๊ก ตำรวจก็รู้วิธีเหมือนกันตอนนี้

แจ้งว่าวันนี้มีด่านตรงไหนบ้าง นะ
หนึ่งตรงนั้นสองตรงนั้นสามตรงนี้สี่ตรงนั้น
ไปถึงปรากฏว่าป๊าบโดนจับทุกคน

เมื่อก่อนมันมีเพจมีด่านบอกด้วย

แล้วเขาก็ย้ายที่ไปรอเลย

ทำชั่วมาทั้งปีสวดมนต์ข้ามปีสักวันมันจะหายไหมวะ
เออก็จริงเนาะฉันอ่านแล้วฉันสะดุ้ง
เห็นเด็กที่บ้านมาโพสต์ใส่ฉันบอกว่าอะไรว่า
ทำชั่วมาทั้งปีสวดมนต์ข้ามปีสักวันมันจะย่อจะดีขึ้นจริงเหรอวะ
มันอยู่ที่ใจอยู่บ้านก็นิพพานได้
แต่ถ้าเธอต้องมีอะไรมาเล้าก็ไปเถอะ

แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้หล่อนนะหล่อนคอยรับไว้ดีๆนะแองจี้
เอามา อีกหนึ่ง ข่าวไปที่ปราจีนบุรีกันบ้างค่ะ โอ เค
ก็มีการรับแจ้งจากทางโรงพยาบาลประจันตคามนะคะ
เมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาพันตำรวจโทอาทิตย์ศรีปราช
สารวัตรเวรสอบสวนสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ก็รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลบอกว่ามีผู้ป่วยค่ะ
คือนายเพียรพัฒน์สวัสดิ์วงอายุยี่สิบสองปี
เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่พอใจเจ้าหน้าที่มาก
เดินไปชกกระจกประตูห้องฉุกเฉินแตกเสียหาย
จากนั้นตัวเองก็ขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้าออกไปเข้าตัวเมืองปราจีนบุรี

คือเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาตรวจสอบที่โรงพยาบาลประจันตคาม
พบกระจกประตูห้องแตกเสียหายหนึ่งบาน
จากนั้นก็เลยแบ่งกำลังตำรวจขับติดตามผู้ก่อเหตุ
ระหว่างทางก็เลยนำไปที่สพประจันตคาม
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาบอกว่าทำของเสียหาย
ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
ภัยภูเบศในอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
สอบสวนขอดูภาพวงจรปิดอย่างที่เราเห็น

พบว่านายพีรพัฒน์นั่งรถกระบะสีดำ

เสร็จปุ๊บ เขาเกิดอุบัติเหตุ อารวาสทำไมอะ
มานิ้วเท้านิ้วเท้าขวาเขาขาดค่ะพี่
ทีนี้เนี่ยเขาเดินลงจากรถไปนั่งรถวิวแชร์ของโรงพยาบาล
ก่อนที่จะพยายามเข็นรถด้วยตัวเอง
ขึ้นทางลาดไปที่หน้าห้องฉุกเฉิน
โดยไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเข็น

พี่ของคุณพีรพัฒน์เนี่ยนะคะเขาไม่พอใจ
ทีนี้ก็เข้าไปในห้องฉุกเฉินนายพีรพัฒน์ก็ร้องตะโกน

ปะโถคนเจ็บไม่มีคนเข็นเลย
ผมนิ้วขาดเนี่ยมีใครจะทำแผลให้ผมไหม
พอสิ้นเสียงก็มีเจ้าหน้าที่หญิงรายหนึ่งตะโกนตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงดุบอกว่ามีทำไมล่ะ
ทำให้นายพิรพัฒน์ไม่พอใจพร้อมกับกล่าวว่าเดี๋ยวเจอร้องเรียน
แล้วก็ลุกจากวิวแชร์เดินไปชกกระจกอย่างที่เราเห็นภาพเนี่ยนะคะ
แล้วก็ห้องประตูห้องฉุกเฉินก็แตกกระจายไป
ที่เราเห็นชกกระจกไปแล้วก็เดินขึ้นรถ
แล้วก็ขับรถออกไปอย่างที่เป็นข่าวนั่นเอง

นิ้วขาดเดิน ได้อยู่ ก็ ก็ยังเดินได้ นิ้ว นิ้วไหน นี่โดนจับแล้ว นี่ใช่ไหม ไม่แต่ก็ ณวินาทีนี้ นิ้วเท้าขวา
เราควรจะภูมิใจนะว่าที่ยังมีคนทำงานอยู่เนาะ
ปีใหม่ใครทุกคนเป็นแบบว่าเขาลากันอยู่แล้วอะ
มีคนที่ทำงานอยู่นี่เข้าใจแล้วว่าพนักงานตามโรงพยาบาลเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่ไม่ใช่เอกชนด้วย

พยาบาลประจันตคามทีนี้มันก็พูดยากอะเนอะ
คือตัวตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะแบบไปทำร้ายร่างกายก่อนที่จะ
ก่อนที่เจ้าตัวจะมาถึงโรงพยาบาลด้วยส่วนหนึ่ง

มีเหตุอย่างอื่นมาพอมาถึงทางโรงพยาบาลเสร็จ
ก็คงแบบว่าไม่ได้มีใครมาแบบช่วยเหลือเขาขนาดนั้น
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจเข้ามาให้การกับตำรวจประมาณว่า
ที่เขาทำอารมณ์บันดาลโทษะเนี่ย

เขาก็พูดเลยว่าพยาบาล เสียงดุ พยาบาลพูดไม่ดีเขาแต่ก็ ถ้าสมมติเราดูจากภาพวงจรปิด วันนี้เขาดูกันทุกเตียงมันก็มีคนไข้อยู่หมดถูก
ต้องไหมแองจี้ ห้องฉุกเฉินห้องเตียงค่อนข้างจะเต็มแล้วก็เหมือนทุกคนก็ไม่ได้นั่งกันอยู่ นั่นคือห้องฉุกเฉินนะ
เฉยๆอะ ทุกคนก็ทำงานกันอยู่ อาจจะเจ็บด้วยแหละคุณแม่ก็คง เจ็บใช่แล้วไม่หรอกแล้วก็แบบลงมาจากรถ

ก็เข็นวิวแชร์ขึ้นมาเองด้วยตัวเองอะไรแบบนี้
แล้วอย่างนี้ความผิดของเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ก็เนี่ยเขาถือว่าเขาทำร้ายทำคำของเสียหาย
เขาก็โดนข้อเก่าหานี้ไปทำให้เสียหาย

ใช่เห็นมาแต่เดินแล้วก็เดินเข้ามาข้างในแล้ว

เหรอกรุงเทพเหรอ กรุงเทพเหรอ แต่มืดมากเลยสี่โมงเย็นมืดมาก นิดหน่อย

เขาบอกห้าถึงเจ็ดองศาไงปากสั่นของแม่นี้

หล่อนกลับไปหนาวที่จังหวัดแพร่ของหล่อนหรือกันนะ

ลำ ลำปางหนาวมากตอนนี้ สิบสามองศา หนาวมากเท่าไหร่ สิบสามถ้าสมมติลง ห้าถึงเจ็ด องศา

มือก็ต้องแข็งแล้วก็ต้องแบบทำอย่างอื่นให้อบอุ่น

นัดเพื่อนสาวอย่างที่นู่นน่ะนัด นัดเรียบร้อยแล้ว สี่วันสี่คืนค่ะหมูกระทะอย่างเดียว รวมตัว เพื่อนสาวรวมตัวแล้วเหรอ

ผยผลวิจัยถูกตีพิมพ์ลงนิตยสาร
ว่าทีมนักวิทยาศาสตร์จีนจากสถาบันเคมีเชิงฟิสิกส์เนี่ย

พบวิธีการสำคัญที่จะช่วยลดการใช้ธาตุโลหะราคาสูงในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
โดยศาสตราจารย์ซุนเจียนและทีมวิจัยเผยว่า
สามารถทองแดงเรานึกถึงทองแดงไหม

ทองแดงเนี่ยให้เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติเกือบเหมือน
ตอนนี้วินาทีนี้นะเกือบเหมือนทองคำ
เอาภาษาชาวบ้านไม่ต้องวิทยาศาสตร์ก็คือ
กำลังจะใช้ทองแดง

ทำให้ทองแดงเป็นทองคำ

โดยวิธีการยิงความร้อนแล้วก็พ่นแก๊สอาร์กอนที่มีประจุไฟฟ้า

ทำให้อนุภาพไอออนนะฮะ

อ่านไปกูยังไม่เข้าใจเลยไอออนคืออะไร
อนุภาพไอออนเนี่ยเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว
ส่งผลให้โครงสร้างอะตอมทองแดงเนี่ยแตกตัว
หลังจากนั้นเมื่ออาตอมเย็นตัวลง
เกิดการควบแน่นสะสมบนพื้นผิว

ซึ่งแต่ละเม็ดทรายเนี่ยจะมีขนาดเล็กมาก
เส้นผ่าศูนย์กลางเพียงไม่กี่นาโนเมตร

ไปทำให้เกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้
จากนั้นให้มันเร่งปฏิกิริยาเปลี่ยนฐานหิน

ซับซ้อนต้องยอมรับเราอ่านเองเรายังซับซ้อนเลยขั้นตอนที่ยุ่ง
ยากต้องใช้โลหะที่มีค่าเท่านั้นจะสา
มารถใช้วิธีการดังกล่าวเขาบอกอานุภาพของทองแดง
มีคุณสมบัติเร่งปฏิกิริยาคล้ายคล้ายนะฮะกับทองคำหรือ
มันคือรวมกับทองแดง ถูกนะฮะ
ใช่ไหมทองแดงกับทองคำรวมกันหรือเปล่า

ทองแดงอะใช่ไหมเขาบอกว่าไอ้

ทองแดงยังมีคุณสมบัติเร่งปฏิกิริยาที่คล้ายกับทองคำนะพี่
แล้วก็เงินผลที่ได้กระบวนการอากาศพิสูจน์ให้เห็นว่า
ทองแดงสามารถถูกเปลี่ยนให้เป็นวัสดุ
ที่คล้ายธาตุโลหะที่มามีค่าอย่างทองคำได้

สร้อยจีน ประเทศจีน

อย่างเพชรควรยิ่งอย่างนี้เห็นไหม ใช่

โครนนิ่งจากอะไรจากตัวเพชรแยกออกมา

อะไรอะที่เป็น สามดี เขายังสร้างตึกสร้างอะไรได้เป็นหลังเหรอคุณแม่

เช็คเช็คใช่ไหม แล้วปรากฏว่า แหมคุณแม่ไฮโซบางคนก็ก็โดนหลอกขายเพชรปลอม
ใช่ไงเขาหนีกันไปทุกคนโดนเพชรโคนนิ่ง
ตอนนั้นไฮโซโดนไปเป็นร้อยล้านอะ ทุกคนซื้อกันอะแล้วแบบกำไป ใช่
นี่แหละไอ้เพชรคนนี่เอาเครื่องจี้ก่อนแล้วตรวจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ไม่มีใครรู้ จำได้ไหมล่ะข่าวดัง มันก็เหมือนอยู่ดี แต่คำว่าโคลนนิ่งมันจะต้องเหมือนเป๊ะนะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ตอนไฮโซคนนั้นไปแล้วเนาะที่เอาเพชรโคนิ่งมาขายเนาะ

แม่วัน ที่ทุกคนรอ คอย สิ้นปีแล้ววันเศรษฐกิจแห่งชาติแล้ว

ต้องเปิดหน้าร้านให้ให้คุณผู้ชม

ผีหลอกกลางวันแสกโดนตัดหน้ารถ

Comeback แล้วนะคะศาล เจ้าพ่อกาโม่ โดน ขโมยไป กลับมาแล้ว

สารมาแล้วสิสารกลับมาแล้ว

วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมตอนหกโมงเย็นเนี่ย

นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ อุ้ยอันนี้มาใหม่เออ
มีกฎกติกาด้วยจุดทูปเก้าดอกนะ

เห็นไหมแองจี้เขาเขียนว่ายังไง
เห็นไหมคาถาบูชาเจ้าพ่อกาโม

กลับมาเร็วทูบเทียนกลับมาเร็ว
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าเกิดเหตุรถกระบะทะเบียน
ไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้าพ่อกาโม่อยากจะให้ของขวัญ

นะฮะพอพึ่งวอแหวน
ห้า สาม ห้า สอง แหมเน้นเน้นเหลือเกิน
ชนบุรีเนี่ยของครอบครัวหนึ่งเนี่ยตกลงคูน้ำ
ใกล้กับบริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อกาโม่ริมถนนสุขุมวิทย์เลย
อย่างที่เรารู้กันอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนี่นี่คนไปจับจ้องนี้
จากการสอบถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมขับรถแล้วประสบวัติเหตุ
เขาบอกว่าทั้งครอบครัวเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเด็กผู้ใหญ่เนี่ย
ในรถคันนี้มีคนห้าคน ซึ่งมันก็มีห้าหลายตัวด้วยเหมือนกันนะโอ้โห
ห้าสองห้าสามแองจี้เธอเห็นไหมเขากำลัง search ทำไมคะ
อ้าวมีคนห้าคนทะเบียนรถห้า
เขากำลังจะไปบ้านฉางจังหวัดระยองโดยขับมาไม่ได้มีความเร็วเลย
แต่พอมาถึงหน้าศาลเจ้าพ่อกาโม่ปุ๊บ มันมีคนเดิน ถือพวงมาลัยตัดหน้ารถไง
ก็ช่วงแถวนั้นมีคนไปไหว้กันเยอะหรือเปล่าจังหวะพอดีอะเขาบอกว่าตัวเองนะขับมาช้าๆเนี่ย
แต่มันมีคนเดินถือพวงมาลัยเนี่ยกระโดดตัดหน้ารถกระโดดด้วยนะ
เขาใช้คำว่ากระโดดตัดหน้ารถจนตัวเองเนี่ยต้องเหยียบเบรกกระทันหันเลย
จนทำให้รถกระบะเนี่ยหมุนหัวทิ่มลงไปในคูน้ำข้างทาง

แองจี้หัวทิ่มลงไปในคูน้ำข้างทางแปลว่าอะไรเธอไม่ลง ไปอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยคุณแม่
แต่ว่าต้องกระทัน หันมาก เพราะหกสิบ ไม่น่าจะ หัวทิ่มแสดงว่า ต้องเล่นล่าง ได้เล่นล่าง

นอกจาก นี้คน ขับกระบะเขายังเผยว่าตนเองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูข่าวเรื่องอุบัติเหตุหน้าศาลเจ้าพ่อกาโม
ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาประสบอุบัติเหตุซะเอง
และที่จริง ขอ ยืนยันเลยว่าไม่ได้ขับรถเร็วอะไรไม่เล่นเลขต่ำไง
เออหกสิบ เอาละวันนี้พ่อค้าแม่ค้าบอก happy สุด
ๆรถจะไม่เป็นอะไรแต่วันนี้คุณจะถูกถ้าสมมติคุณถูกจากห้าสอง
จากเจ้าพ่อกาโมไม่ต้องเอาเงินไปบูรณะสาร
เอาเงินไปซ่อมรถให้เขาดีกว่า ถูกต้องไหม
เพราะว่าถ้าทิ่มลงเงี้ยแสดงว่าเลขจะไม่สูงเลขจะลงต่ำ อ๋อเลขต่ำ หล่อน

ห้า คน ถ้าตามทฤษฎีที่เขาแชร์กันต่อกันเนี่ย

เลขจะสูงเยอะ อ้าว อ้าว แล้วทำไง อะ

โอ้โหซื้อทั้งบนทั้งล่างเหรอ

ก็เลยเชื่อว่าเจ้าพ่อกาโมน่าจะ
เขาเองเขาก็มัวแต่มองมองสารหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ระวัง ก็เลยเหยียบเบรกกระทันหัน ก็ที่เขาบอกว่าตรง นั้นมันติดกับ ถนนว่าคนช
เขากลัวอุบัติเหตุ ก็ที่เขาลื้อกันไปแล้ว รอบนึง แล้ว อีตาคนที่ตัดหน้าเขามีตัวตนใช่ไหม

เขาเลยเหยียบเบรกแบบกระทันหันไง
กระโดดนะแองจี้กระโดดนะกระโดด

ถ้าฝันเห็นคนให้ลดแต่ถ้าฝันเห็นผี อันนี้ไม่
ไม่ได้ฝันเลยตัดหน้าจนต้องตัด ผีต้องเพิ่ม
แต่มันอาจจะไม่ใช่ผีหรือเปล่าเขาบอกเป็นคน ถือพวงมาลัยแต่ เขาบอกว่า

อะไรหกสอง หกสองเนี่ยเพราะมันออกไปแล้วปีหน้าไงหกสอง
ฉันว่าออกตรงนี่แหละสองห้าสามห้าสองห้า ห้าห้า ห้าเนี่ย ห้า สอง
มาดูสิ เอาเอาเอา ไปที่จังหวัดสุโขทัยบ้างจากระยองนะคะ
ก็ไปดูเหลือมยักษ์ความยาว สี่จุดห้า เมตร
หนีหนาวไปซุกอยู่ที่โกดังสินค้าคุณผู้ชมค่ะคอหวย
ก็เลยไม่พลาดที่จะไปส่องเลขเด็ดกันเลยทีเดียวนะคะ

โรยไม่ได้ไงงูเงอไม่ได้เลย อุ้ย
ผู้ สื่อข่าวก็ รายงาน บอกว่านายมานะบุญยังรอดอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะมดดำต้องชอบลาย สวย อู้สวย
เจ้าของร้านขายของชำตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี
พร้อมกับคนงานอีก สองถึงสาม คนกำลังจัดสินค้าอยู่ในโกดัง
เลขที่ สองสองห้า เข้าไปได้ยัง เห็นไหมล่ะ

ไม่รู้อ่านเลขตามนี้นะคะ เลขอะไรนะน้อง
คนไปเจออายุสี่สิบห้า คนไปเจออายุสี่สิบ
สังเกตว่ามีงูเหลือมซุกตัวอยู่ใต้พื้นซีเมนที่แตกเป็นโพรงในโกดังค่ะ
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งหน่วยกู้ภัยมาดำเนินการ

จากนั้นนายสินชัยเอี่ยมสว่าง
หัวหน้าชุดกู้ภัยบางแก้วพร้อมกับกำลังจำนวน
นาย ห้าอีกคน รุดไปตรวจสอบ ไปห้านาย ก็ไม่คิดว่าห้าคน
งจี้แหมกล่อนคิดนะห้านาย
มันก็ยืนนะนับสิห้าคนเขายืนจับงูอยู่นั่นไงอีบ้า
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาใช้เวลาประมาณสิบห้านาที

สามารถใช้อุปกรณ์จับจับจับงูเนี่ยนะคะแล้วก็คล้องหัวนำตัวออกมาได้
พบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตร
หนักกว่าห้าสิบกิโลกรัม มีแต่ห้าทั้งนั้นเลย
เบื้องต้นก็คาดว่าช่วงนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงค่ะ

เข้ามาซุกตัวอยู่ภายใต้โพรงของโกดังนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาพบนั่นเองก็จับออกไป

ก็ป่ากลายเป็นตึกหมดแล้วอะไม่ ว่าตรงไหนอะเนาะส่วน
ส่วนของเรานี่มีเรื่อง ผีเล็กน้อยอยู่ที่ระยองด้วยนะคะ ไป ที่ไหน

ชอบลักขโมยจักรยานยนต์ของพนักงานในหลายบริษัท
โดยได้รับการเปิดเผยจากเหยื่อของนายนัสนะฮะ

กล่าวว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

ที่นำรถและจักรยานของตนกลับมาคืนได้
เขาบอกว่าเขาก็ขี่รถไปทำงานปกติเนี่ย

ตกเย็นหลังเลิกงานกลับมาอ้าวหายไปแล้วนะคะ
จึงเดินทางมาแจ้งดูรถจักรยานแล้วก็แป๊บเดียวเนี่ย
ตำรวจก็บอกอะ โทรศัพท์ไปบอกว่ามาดูซิ
มีจับรถได้ปรากฏว่าเจอเป็นจับกลุ่มในนัดได้

มันมาแปลกตรงที่นางบีภรรยาของนายเอเนี่ย
เปิดเผยว่าก่อนที่ตำรวจจะโทรบอกเนี่ย
ตนเนี่ยได้ฝันว่ามีคนถือกับข้าวจานใหญ่มาให้
พอช่วงสายวันถัดมาได้ข่าวดีเลยว่า
จักรยาน ยนต์ ได้คืนนะ รถจักรยานยนต์คืน
ตนก็เชื่อว่าเหตุเกิดเนี่ยมันเหมือนทุกขลาภ

เขาไม่ห่วงนะคะเขาบอกว่าซื้อตามก็ได้
แต่ตัวเขาซื้อแล้วเกียมไว้เลย

ล้ำ ลึกอะ ออกขึ้น ออกขึ้นมาละแกหน้าแหกเดี๋ยวก่อน นี่ play safe ไว้หน่อย เออ ใช่แอง จี้ ฉันว่าไม่
ออก พอได้คืนแล้วจริงๆอย่างที่พี่ว่า ถูกมัน
อะไรนะ สามสิบคุณแม่วันนี้ออกวันอาทิตย์สามสิบ ใช่ วันอาทิตย์วันอาทิตย์เพราะว่ามันหยุด ยาวไง อาทิตย์นี้ออกแล้วเหรอสู่เสาร์ เสาร์เอาอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ออกแล้วเออ เอ้า ออกเร็ว จ้าโอ้ย ไม่ เออ
หยุดที่ไหนก็ดูไม่ต้องเลื่อนหรอกได้

การลดขยะดีกว่าคุณผู้ชมค่ะกว่าสองสัปดาห์ค่ะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดตัวแคมเปญลดวันละถุงคุณทำได้
ชวนคนไทยลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ด้วยการปฏิเสธถุงพลาสติกในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
เปลี่ยนเป็นเงินบริจาคยี่สิบสตางค์ต่อถุง
ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับจากประชาชนเป็นจำนวนมากทีเดียว
มียอดบริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
จากวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
มูลค่าถึง สิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ด หมื่น หกสิบหก บาท โอ้ โห
คิดเป็น จำนวนถุงพลาสติกนะคะ ห้าสิบเจ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันยี่สิบหก ใบด้วยกัน ว้าว
นายธานินบูรณมณิษฐ์กรรมการผู้จัดการ
เป็นผู้ก่อตั้งร้านเซเว่นอีเลเว่นในประเทศไทย
กล่าวว่าต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศ
และนักท่องเที่ยวที่ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ด้วยการปฏิเสธการรับถุงพลาสติกจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
เพื่อนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้อาคารนวมินทร์บพิตร
พรรษาโรงพยาบาลศิริราชครั้งนี้ ในระยะเวลา สอง สัปดาห์

โครงการนี้ก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
แต่แคมเปญลดถุงเพื่อนำเงิน ไปทำ กิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้ มีไหมมี อีกไหม

เพื่อให้เกิดการลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกอย่างถาวร
แล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของประเทศอย่างยั่งยืนด้วย
ซึ่งทุกครั้งนะคะที่ลูกค้าไม่รับถุงพลาสติกพนักงานจะบันทึกไว้ในระบบ
ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูจำนวนถุงที่ลดลง
ที่เรามุ่งหวังสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน
สังคมและประเทศชาติตามปณิธานขององค์กรบอกว่า
ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคนนั่นเองค่ะ
เข้าไปในเซเว่นเจอภาพใดคัดของพี่ตูน
เหมือนพี่ตูนนั่งจ้องยืนจ้องมองฉันตลอดเวลา

แล้วก็ยืนยิ้มอยู่ว่าให้รถใช้ถุง พลาสติก ถุงพลาสติก

ถ้านางเปิดร้านอาหารนางก็ต้องหลอกล่อลูกค้าสิเธอ
เขาหล่อมากนะทีแรกพี่ไม่คิดว่าเป็นลูกเขาเลยนะ
สมัยยังเป็นเด็ก นางเรียนวิศวะนะ
เออเอสุภาชัยตอน หนุ่มๆหรือสเออ

เมื่อก่อนแม่อ้ำแม่แม่ของอ้ำพัชราภา

ปลาบปลื้มวันที่เอแต่งหญิงเธอจำได้ไหมล่ะที่เอแต่งหญิงอะเฮเลนก็
นั่นคือความสำเร็จของเฮเลน เฮเลนนางเขียนไว้เลยในไอจีของนางเฮเลนกับเอนี่ก็เป็นคู่กันเนาะ คุณเฮเลนกับคุณเอเนี่ยเขาก็เป็นคู่กันมาตลอดวัน โอ้สูง
คืนดีคุณเฮเลนเขาก็พูดเลยว่าเขาจำได้ว่า

แต่ฉันเนี่ยรู้อยู่แล้วว่านางจะต้องมีวันนี้

ฉันพยายามจะหาเออที่เฮเลนลงอยู่ตอนนั้น

เอาหล่อดิเอาหล่อ ที่นางไปเมืองนอกเมืองนานแล้วนางแต่งหญิงอะเธอ
อยู่ไหนตอนนั้นที่ไหนไม่ใช่อันนี้ยังไม่หญิงสิ
ที่นางแต่งเป็นชะนีเลยอะที่นางแต่งเป็นน้องนีเลยอะ
วันนั้นเฮเลนก็บอกเนี่ยฉันรู้มาหลาย สิบ ปีแล้ว อัน นี้ยังไม่มีอีกเหรอวะ
อันนี้ยังไม่หนีอันนี้เป็นชุดที่นางอยู่กรุงเทพ

อันนี้เหมือนแฟนซีอันนี้เหมือนแฟนซีแต่แบบว่า เมื่อก่อนนี้
แล้วก็แม่ของอ้ำพัชรภาเนี่ย
เนื่องจากคุณไอ้อ้ำพัชราภาเป็นลูกคนเดียว แม่ก็จะห่วง ค่ะ
กลัวเหลือเกินกลัวว่าเอจะไปจีบลูกสาว
สมัย ก่อน เครียดแม่ก็เครียด แม่ก็เครียดว่าเอเนี่ยจะไปจีบลูกสาวตัวเอง
ก็ถึงบอกว่าอย่าไปบอกว่าเอเนี่ยปั้นอ้ำนะอ้ำตบปาก
อ้ำก็บอกว่าเอนั่นแหละคือเด็กปั้นของอ้ำคนแรก

นั่นแหละคือเด็กปั้นของอ้ำคนแรก
อ้าวจริงแล้วก็เกิดขึ้นมา

เป็นลูก ของคุณเอเขาเรียนวิศวะนะเห็นอย่างนี้รอรอก่อน
พี่เอมเป็นคนที่เรียนเก่งมากเพราะฉะนั้นแบบว่า
เด็กในบ้านพี่เอสิ่งหนึ่งคือ จะต้อง เรียนดี เดิม เอวยี่สิบ สี่

เราสังเกตว่าเด็กในสังกัดเอส่วนใหญ่จะจบที่มรังสิต
ซะส่วนใหญ่ นางจะแบบอีเด่นคุณเด่นเคินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ณโด่งณเดชน์เนาะ

นางก็จะเริ่มให้มีการหนังสือการศึกษาแล้ว

พื้นฐานหล่อ เออคุณเอ
ก่อนพี่เอบอกแต่ก่อนเขาทำแบบนั้น
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็โพสต์ภาพวัยเด็ก
ยืนเคียงข้างเด็กหนุ่มคนหนึ่งพร้อมกับถือดอกไม้
โดยประกาศว่าคิดแคปชั่นไม่ออกซ่อนกลิ่นแล้วกันว่ะนางว่า

ทำไมนางเต้นทุกวันนางผอมไม่ตั๊ก

ออกกำลังกายทุกวันมันแค่ให้สดชื่นให้ให้ไม่ ตายอะ เออ

เขามีการคุยกันก่อนหน้านี้ไง
เขาก็เลยต้องมาเขียนว่าสมัยก่อน ยี่สิบ ปีนะ

อีกอันหนึ่งชื่นชูใจไปดูภาพพี่เวีย

พี่เวียถ่ายภาพมาจากกองละครผู้บ่าวอินดี้เออผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์
พูดว่าวันนี้เรายังทำงานสำหรับคิวสุดท้ายของปีนี้
ผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์สบายๆอาบน้ำแปรงฟันร้องเพลง

ทำไมพี่เหมียวเสียงสูง ถ่ายนิดๆหน่อยๆนะ
อันนี้เป็นซีนเบื้องหลังในละครนะคะคนเรียกเรตติ้งจากยอดไลค์แบบกระหึ่มเลย
อ้าว ก็ดูสิดูแผ่นอกพี่เวียสิคะ

นี่เซ็กซี่ปะล่ะเซ็กซี่ปะล่ะ

มันได้เห็นชัดเจนกว่าแองจี้ โอ่ง
เป็นโอ่งเพื่อ ทำอะไร เป็นโอ่ง
คุณผู้ชมค่ะถ้าใครยังไม่รู้จะไปที่ไหนนะ
สำหรับการเคาน์ดาวน์ก็เชิญไปร่วมงานสวัสดีปีใหม่
เที่ยวสี่ภาคไทยที่มนเทียนนะคะ

หลายคนหลายครอบครัวก็เริ่มจับจอง
แล้วก็ตะเตรียมว่าจะไปเข้าดาวน์นับถอยหลังเข้าสู่ปีสองพันสิบเก้าเนี่ย
ที่ไหนดี เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ใครที่ยังไม่มีสถานที่ในใจแนะนำนะคะให้ไปที่นี่เลย
จัดงานสวัสดีปีใหม่เที่ยวสี่ภาคไทยที่มนเทียนณสาราริมน้ำ
ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบ
ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มนะคะจนข้ามปีไปถึงตีหนึ่งเลย
ภายในงานก็จะอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่อาหารนานาชาติค่ะ
มีบาร์บีคิวพร้อมกับชมการแสดงโชว์สุดพิเศษ
ที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจแบบสุดเลย
สำหรับผู้ที่สนใจโทรศัพท์เข้าไปจองกันสักนิดหนึ่ง
หรือว่าโทรไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ

ต่อ สามหนึ่งหนึ่งห้าถึงเจ็ด นะคะ ก็โทรไปได้เลย
นี่จัดทุกปีนะ จัดทุกปีเออ จัดทุก ปี แล้วริม น้ำด้วยคุณผู้ ชมอืม ทุกปีใช่ไหมฮะ

อะไรฮะ ถ่ายแบบ สายฟ้าพายุ พี่สายกับน้องพา

หนังสือออมก็ผู้ชายก็คือพ่อ อุ้มคน นึงเนี่ย พ่อพ่อหล่อมากนะ พ่อ น่าจะออกกำลัง Official อืม
พ่อหล่อมากพ่อหล่อทำไมสามีชมพู่หล่อขึ้นเรื่อยๆ
เขาดูพี่ชมพู่เขาจัดให้ลูกระเบียบนิ้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูกันคุณน็อตนะน็อต
ที่เราเห็นกันไปนะคะว่าสายฟ้ากับพายุนี่ถ่ายแบบครั้งแรกให้กับหนังสือ
Official Thailand นะคะฉบับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ปล่อยภาพกันออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ มาดูสิ
เขาถ่ายกันทั้งครอบครัวงานนี้ใครๆก็พูดถึงเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพก่อน นี่เป็นไงคนนึง คุณ แม่ก็อุ้มน้อง สายฟ้านะ คุณพ่อ ก็อุ้ม พายุ ดูหน้าโอ้โห น้อง สาย ดูดู ดูดูดูพี่พา อืม
ที่บอกว่าคนโตที่ชอบหงุดหงิดใช่ไหม

คนไหนคนไหนคนโตของอยู่กับอยู่กับผู้
น้องสายฟ้าอยู่กับพี่ชมพู่เขาจะเงียบหน่อย

แต่น้องพายุเขาจะชอบแบบสู้คน
อะไรอย่างเงี้ย คนโตนี่หน้าเป็นฝรั่งคนเล็กนี่หน้าเป็นตี
คนหนึ่งเหมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนแม่เป๊ะเลย นี่คุณแม่เขาจะ แล้วคนไหนที่แม่ชอบอุ้มคนไหน
น้องสายฟ้าสายฟ้าก็จะเหมือนพี่ชม ใช่ ปีนปีนแม่ตลอด ใช่แล้วอย่างน้องพายุเขาก็

เขาไง เออดูสิ เหมือนย่าเหมือนย่าเหมือนย่าเหมือนย่า เหมือนย่าเขา เหมือนพ่อ เหมือนพ่อไหมล่ะ แต่หนูหน้าเหมือนพี่ชม อะไร

แต่หนูหน้าเหมือนพี่ชมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหล่อน

อีบ้า นี่ก็แต่งตัวตามเลย

ชุดวอร์มเยอะอยู่แล้วเออ ใส่เสื้อเอวลอยได้ ได้อยู่นะ
เมื่อก่อนเป็นแฝดยายาแต่ช่วงหลังหน้าเหมือนชม
เชื่อ อ๋อเหรอเปลี่ยนแล้วก็ต้องมีลูกสองแล้วสิถ้าหน้าเหมือนชมอะ

ปีใหม่ไงเมื่อก่อนโอ้โหเขาผ่านอะไรมาเยอะเลยคนนี้
ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ยาวนานแล้วล่ะที่เขาหันมาอัพร่างกาย
ล่าสุดนี้ควงคู่หวานใจไปเที่ยวหมู่เกาะฮาวายที่อเมริกา

ใส่บิกินี่ สีขาว นี่ใส่ยากจะตายหุ่นดี เลย
โพสท่าเหลียวหลังโอ้อวดก้นเด้งงอน

เพราะว่ารูปร่างแบบนี้ไม่ได้มาง่าย
ใช่แล้วเขาก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปช่วงนึง
ตอนนี้กลับมาสวยงาม

ลูกสาวไง ไม่แต่ปีใหม่เนี่ย ลูกสาว

บอกว่าโอ้โหผ่านอะไรมาเกือบตายกันนะ
เกือบจะตายกันทั้งคู่ เลยนะ ทั้งคู่เลย ใช่ไหม
แล้วแบบวันดีคืนดีก็แบบป่าต๊อปไปเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย

เขาบอกว่าชีวิตของเขาก็พบความสว่างแล้ว

นี่ ดีจังเลยดูแลตัวเองดีมาก ทั้งคู่
เราไปไอซ์อภิษดากันหน่อยไหมฮะ
กับคอมเมนต์แซ่บเมื่อถูกเพื่อนถามว่า

เขาบอกว่าถือว่าเป็นสาวแซ่บที่ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไร

ว่าภาพไหนของคุณที่มียอดไลค์เยอะที่สุดอะไรอย่างนี้
ก็ส่วนใหญ่สรุปโดยรวมคือ
เวลาที่นางไปเที่ยวทะเลใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสวยเนี่ย

แล้วก็ชุดที่แบบว่ารัดล่างทั้งหลายเนี่ย
ก็จะได้ยอดไลค์เยอะจนคนก็ถามว่าทำไมต้องโป๊ขนาดนี้

อยากเห็นเบสนายของคุณค่ะจงลงรูปคุณเองหรือเปล่าแหม
หุ่นก็แซ่บแล้วคอมเมนต์ตอบเพื่อนยังแซ่บเหมือนเดิมอีก

จะไม่ดูสวยอะคือโป๊แต่ว่า

โพสต์กับการแบบความโพสต์อะโพสต์เขาดีอะ

แบบว่าดู เท่ๆ เฉยๆคุณ แม่แต่งหน้าสู้ได้อยู่
อะไรนะคุณน่ะเหรอ

ไฟล์ทหล่อนกี่โมง ไฟล์ทหล่อนกี่โมง
นี่ ขาจริงๆก็สู้ได้สบาย เราขออวยพรท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราจะมาอีกทีก็วันที่ สามสิบเอ็ด ได้

ค่อยขับก็ได้ค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่รอเราอยู่ไม่ไปไหนค่ะ

เติมพลังชีวิตเรากลับมาทำงานอะเจ้าสวัสดี เจ้า โอเค เอา

เขาบอกว่าต้องไปสนามบินก่อนสามชั่วโมงนะเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ